ส่วนที่จังหวัดชนบุรีนะคะมีผู้เสียหายตั้งห้าราย
เขาบอกว่าเขาตกเป็นเหยื่อคนที่มาหลอกเขาว่าตัวเองเป็นสินแส
ปรับเปลี่ยนห่วงจุ้ยให้ดูดวงให้
สรุปสุดท้ายเชิดรถจักรยานยนต์ไป
เล่าไปทีละคนแต่ว่าหนึ่งคนเขาให้ข้อมูล
เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายที่สินแส
มาเอารถจักรยานยนต์ของเขาไปเนี่ยนะคะตำรวจสพนปลือ
มีผู้เสียหายหลายรายเลยค่ะซึ่งเป็นเหยื่อของคนร้าย
อ้างตัวว่าเป็นสินแสมาแจ้งความโดยออกอุบาย
เหยื่อดาวน์รถป้ายแดงให้แล้วก็เอารถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ในผู้เสียหายชื่อว่านางสาวกิติยาธนนา
เล่าให้ฟังนะคะบอกเธอเป็นเจ้าของธุรกิจบาเบีย
นายจิรวัตรโรธมณีกรอายุห้าสิบปี
ก็คือที่อ้างตัวว่าเป็นสินแสเป็นคนร้ายเนี่ย

หลังจากนั้นตีสนิทอ้างตัวบอกผมเป็นสินแสนะ
เสื้อแดงแบบนี้นะอ้างตัวเป็นสินแส
และช่วงนั้นเองร้านกำลังประสบปัญหาขายไม่ค่อยดี
ก็เลยวิธีใดวิธีหนึ่งแหละความเชื่อก็ต้องเอาด้วยเนี่ยนะคะ
ก็บอกอาจารย์อาจารย์เจรวัตรแก้ไขปัญหาแก้ไขดวงให้หน่อย
มีการปรับเปลี่ยนห่วงจุ้ยมีการหาสีที่เหมาะสมของร้าน
ช่วยกันไปหลังจากนั้นค่ะ
สินแสคนนี้เดินออกไปที่หน้าบ้าน
เห็นรถจักรยานยนต์อ้าวสีนี้มันไม่ถูกฉลกกับคุณนี่
คุณเจ้าของร้านบอกไปแบบนี้
สินแสก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน
เดี๋ยวสินแสจะเอารถจักรยานยนต์นี้ไปใช้เอง
ไม่ต้องห่วงสีดำเนี่ยมันไม่เหมาะกับเจ้าของร้าน
เดี๋ยวผมเอาไปใช้เองแล้วผมจะผ่อนต่อให้
ไม่ต้องเป็นห่วงเธอก็เห็นว่าเอาสนิทกันพักนึงแล้วล่ะ

หลังจากนั้นไฟแนนซ์ค่ะส่งจดหมายมาเลยบอก
รถจักรยานยนต์ของคุณไม่ส่งมาหลายงวดแล้วนะ
ก็เลยติดต่อกลับไปที่สินแสสรุปสินแสก็ติดต่อไม่ได้อีก

ถูกโฉลก ต้องเอาไปเจิม
อ่าพอพอนัดวันเอาไปเจิมเสร็จ
หายไปได้อีกสี่สองวันมาเอารถพอใกล้จะไปเอารถ
ทักมาบอกว่าเนี่ยอาจารย์ไม่มีรถใช้ อาจารย์ไม่มีรถ
ไม่มีรถใช้อาจารย์ขอส่งต่อได้ไหมแล้วเพราะเอิญว่าช่วงนั้นอะ
หนูมีปัญหานิดหน่อยไม่สะดวกส่งต่อหนูก็เลยไม่คิดว่าเขาจะ
ไม่ส่งต่อแต่พอเพิ่งจะมารู้เมื่อวันที่สามเดือนมีนาเนี้ย
ก็คือเขาหายไปไหนไม่รู้ติดต่อไม่ได้เลยพร้อมกับรถ
เอาคุณกิติยาเจ้าของบาเบียถูกเชิดรถจักรยานยนต์
อีกหนึ่งคนซึ่งเป็นผู้เสียหายชื่อว่านายเจริญรัฐ
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองถูกสินแสเจรวัตรออกอุบายให้ออกรถยนต์ป้ายแดงให้เลยนะ
เมื่อสักครู่นี้ที่ยืนจับกุญแจยักษ์ จากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อสินแสคนนี้ได้อีกเลย
มั่นใจเลยตอนนั้นว่าถูกหลอกเข้ามาแจ้งความเลยค่ะ
ตำรวจเตรียมรวบรวมผู้เสียหายอันนี้เบื้องต้นเท่านั้นเนี่ยนะคะห้าราย
บอกว่าน่าจะมีมากกว่านี้และจะเตรียมหลักฐานในการติดตามตัวสินแสเจียรวัตรมาดำเนินคดีค่ะ
ใครรู้ตัวว่ารู้จักสินแสเจรวัตรเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
ไปติดต่อตำรวจหน่อยค่ะที่สพนปลือค่ะ